เปิดปากกับภาคภูมิ

ก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะฮะ
เรื่องของการรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องการฆาตกรรม
เห็นเรื่องทรัพย์บางส่วนนะฮะเช่นรถยนต์อะไรต่างๆนะครับนะก็ก็รับสารภาพ
หลายวันแล้วนะก็คงจะ รู้สำนึกผิดรู้รับผิดชั่วดี

วันนี้เราจะตามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคดีแอมสายนาย
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่ ตกเป็นเหยื่อแล้วตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับทางแอมเนี่ย
เพิ่มเติมในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนตอนนี้ก็ สิบสาม สิบสี่คดีแล้วนะครับ
แน่นอนว่าในฐานะผู้ต้องหาเธอยังมีสิทธิ์ปฏิเสธก็ต้องต่อสู้คดีกันไป
ล่าสุดมีการแจ้งความเพิ่มเติมไปยัง อดีตสามีที่เป็นตำรวจด้วยนะฮะ
วันนี้เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับวันนี้แขกรับเชิญสองท่านในรายการนะครับ
แน่นอนนะครับผมเชิญมาเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือคุณระพีชำนาญเรือ
แกนนำประชาชนเพื่อประชาชน ที่มาช่วยเหลือทางคดีนี้ตั้งแต่คดีของคุณก้อย
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นท่านที่กำลังตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะสารสายนาย อาจารย์ออสครับรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
จากทางมเกษตรนะฮะเดี๋ยวจะได้ถามความคืบหน้ากันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณระพีนะฮะอาจารย์ออสนะครับครับผมอาจารย์ออสวันนั้นก็เพิ่งคุยกัน
บอกหลักฐานโอ้โหเข้ามาเยอะเหลือเกิน ครับมาเรื่อยครับล่าสุดก็ของสมุทรสาคร
ของเจ๊น้อยผัก กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ มีเข้ามาเรื่อย
ครับ คุณระพีก็เดี๋ยวคงได้คุยกันนะฮะว่าณปัจจุบันนี้มันเป็นถึงไหน
อย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะคดีของคุณก้อยนะครับแต่ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่า
หลายท่านอยากจะฟังอีกหนึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีของแอม
หรือว่าแอมสายนายนั่นก็คือทนายความของแอมนะครับทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์
หรือว่าทนายพัฒน์นะฮะจะคุยกับผมทางโทรศัพท์นะฮะทนายธนิชานะฮะ
สวัสดีครับทนายครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะธนิชาพูดค่ะ
ครับคงจะต้องได้สอบถามกันหน่อยแหละครับทนายผมเรียกทนายพัฒน์กันแล้วกันนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะท่าน ครับทนายพัฒน์ครับตกลงแล้วคดีของคุณแอมเนี่ย
เข้ามาดูกี่คดีฮะณขณะนี้ ดูทั้งหมดค่ะ ดูทั้งหมดคือคือเริ่มแรกเนี่ย
คือคดีของคุณก้อยการเสียชีวิตของคุณก้อย ใช่ค่ะที่สอบข้อที่จริงเนี่ยจะเป็นคุณก้อย
แล้วก็ตอนหลังที่มันมีเพิ่มขึ้นมาก็จำเป็นต้องดูทั้งหมดค่ะแต่ว่า
ยังไม่ได้สอบสอบข้อเท็จจริงกับน้องแอมเพราะว่าน้องแอมอยู่ที่เรือนจำ
แต่เมื่อวานก็ได้เดินทางไปแล้วก็ได้พบได้คุยกันบ้างแล้วค่ะ
ก็บอกน้องว่าเดี๋ยวพี่ดูแลให้ทั้งหมดนะ นั่นหมายความว่า
คดีที่ตำรวจมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับแอมในทุกคดีที่มีคนเสียชีวิต
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือว่าพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
ก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ ทนายธนิชาเนี่ยจะเข้ามาดูให้ทั้งหมดเลย
ทำคดีให้หมดเลย ใช่ค่ะใดใดก็ตามค่ะทำให้หมด
เพราะอะไรฮะเหตุผลในการที่ที่เข้ามาทำคดีให้แอมทั้งหมด
เพราะว่าในการต่อสู้คดีเนี่ยนะคะแนวทางการต่อสู้คดีจะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน
ถ้าหากว่าใช้ทนายความหลายท่าน มันก็จะอาจมันจะทำให้แนวทางการต่อสู้เนี่ย
มันจะไม่เหมือนกันไม่สอดคล้องกันค่ะ อ่าอันนี้คือในมุมของของคนที่เป็นผู้ต้องหา
หรือว่าในมุมของทนาย เป็นมุมของทนายความค่ะ แล้วทนายทนายธนิชา
มั่นใจได้อย่างไรว่า ตัวของลูกความเนี่ยคือคุณแอมเนี่ย
เขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำผิดอย่างที่ถูกกล่าวหา คืออย่างนี้ค่ะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะคะ
ถ้าเป็นของน้องก้อยเนี่ยทนายได้สอบข้อที่จริงแล้ว
แล้วก็ได้ลงภาคสนามแล้วครับนะคะอันนั้นตัดออกไปเลย
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เขามาทำให้ต่อมาในเรื่องของข้อ
คดีอื่นตามมาเนี่ยบางครั้งเรายังไม่แน่ใจนะคะ
ว่าทางพนักงานอายการจะรวมเป็นคดีเดียวกันและเป็นกรรมไหม
แยกเป็นกรรมคือมันไม่จำเป็นไงคะว่าจะต้องฟ้องแยกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันอาจจะรวมทั้งหมดเลยแล้วก็บรรยายคำฟ้องมาว่า
กรรมที่หนึ่งทำที่นี่ที่นี่ที่นี่กรรมที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อย่างเงี้ยค่ะครับค่อยไปดูว่าเลขที่คดีนะ
เป็นเลขที่กี่เลขที่คดี
แต่เท่าที่ฟังรู้สึกว่าเขาจะแยกเป็นแคเตอรี่ออกมานะ
อันนั้นคือการแยกหรือไม่แยกคดี
แต่ว่าที่ผมถามคือเรื่องของความมั่นใจว่า
คุณธนิชาเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าแอมเขาไม่ได้ทำผิด
เอาอย่างเอาคดีของคุณก้อยก่อนคดีแรกสุดเลย
คดีของคุณก้อยนะฮะของก้อยเนี่ย
อันนี้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นอื่น
ในคดีอื่นนั้นต้องสอบข้อที่จริงกับน้อง
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ถามว่ามั่นใจได้ยังไง
เราไม่ได้ตอบว่ามั่นใจแต่เราต้องตอบว่า
ต้องดูพยาหลักฐานของโจทย์ว่าโจทย์สามารถนำสืบ
แล้วก็แสดงให้สารเห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดหรือเปล่า
กว่าสารจะแน่ใจและลงโทษกับจำเลย
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอาญา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินกระบวนพิจารณาหรือว่า
วิธีการนำสืบเนี่ยจะเป็นหนักตกแก่โจทย์ค่ะ โจทก์กล่าวหาค่ะ โจทก์ต้องนำสืบให้สมดั่งฟ้อง
ทนายธนิชาบอกว่าคดีของคุณก้อยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
มีทางเป็นไปได้นี่หมายถึงว่ามีทางเป็นไปได้ในการสู้คดีอย่างนี้
ได้คุยกับคุณแอมตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยเขาเขายืนยันใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรแบบอ่า
ไปวางยาไม่ช่วยเหลือไปทำให้เขาวูบแล้วหมดสติอะไรลงไปอย่างนี้
ยังไม่ได้ถูกจับอะนะคะได้ลงภาคสนามไปด้วยกันแล้วก็ไปให้น้องเขาทำให้ดูเลย
เขาเรียกว่าทำซีให้ดูเลยว่าในวันเกิดเหตุที่เขาเห็นตามกล้องเนี่ย
เราทำอะไรแล้วเราพูดอะไร แล้วเราก็ไปดู
เคชั่นเก็บข้อมูลเอ่อก็มีการทดสอบดูว่าน้องโกหกหรือเปล่า
ก็ลองมีการเทสดูอะค่ะมันก็น่าเชื่อได้ว่า มุมมองเนี่ย
ในความสูงของสถานที่ ลักษณะของของของภูมิศาสตร์
มันไม่ได้แล้วก็ในส่วนของที่บอกว่าไม่ได้ช่วยเหลือ
ในส่วนนี้ได้อบรมน้องไปว่าทำแบบนี้ไม่ถูก
ถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้คุณต้องช่วยคุณจะแบบแบบนี้ไม่ได้
น้องเขาก็เข้าใจอันนั้นเขาก็แสดงความเสียใจเหมือนกันว่า
ตอนนั้นหนูไม่รู้จะคิดยังไงก็แล้วแต่เขาแก้ตัวนะ
นั้นอบรมไปว่าควรจะนะตรงนี้มันเป็น
กรณีที่ต้องสงสัยว่าเอ่อใครใครเหมือนที่เคย
ที่เคยกล่าวไว้นะคะว่าทำบางอย่างเนี่ย
พอทำให้เขาสงสัยมันก็สงสัยได้
แต่รู้สึกเขาสงสัยมากเกินไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ทนายธนิชาฮะผมผมผมไล่อย่างนี้ก่อนนะ
คือทนายธนิชาบอกว่าได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่
ที่ว่าลงไปภาคสนามอะนะตรงที่เกิดเหตุอ่า
ที่ตรงตรงที่ปล่อยปลาใช่ไหมฮะ
ที่ราชบุรีอะ ก่อนที่น้องจะโดนจับนะ
ก่อนจะโดนจับก่อนจะโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้
โดยไตรตรองไว้ก่อนเอ่อตอนนั้นน้องเขาโดนที่
บ้านโป่งแล้วก็บ้านโป่งถูกไหมคะ
วันแรกที่เคยออกข่าวอะค่ะบ้านโป่งแล้วเขาก็
ปล่อยตัวชั่วคราวออกมานั่นแหละเขาก็เลยได้ติดต่อ
ทนายมาเราก็จะบอกโอเคไหนลองมาบอกซิไปทำอะไรมาอีท่าไหน
ชัดเจนว่าคุณแอมไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ
ตรงนี้ก็ได้อบรมเขาไปแล้ว อบรมแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาของเขาไปทิ้งอะไรเนี่ยก็อบรมไปว่าทำแบบนี้ไม่ถูกแต่ว่า
เออแล้วเอาของเขาไปทิ้งทำไมเอาของเขาไปทิ้งทำไมถ้าเกิดว่า
ในส่วนนั้นเนี่ยก็จะแจ้งเอาไว้ว่าในพฤติการของถ้าหากเป็นผู้ร้าย
โดยที่เราทำคดีมานะคะผู้ร้ายมักจะไม่วนเวียนอยู่ที่เดิมอันที่หนึ่ง
อันที่สองผู้ร้ายจะไม่ทิ้งร่องรอยแต่ปรากฏว่า
ลักษณะที่เขาเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านเนี่ยมันผิดปกติวิสัย
ก็เลยถามไปว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าตกตะหน่นตื่นตัว
ตกใจไม่รู้จะทำอะไร เราก็เลยบอกว่าทั้งทั้งเท่าที่เคยทำมา
ถ้าหากว่าน้องทำจริงเนี่ยจริงระยะทางตั้งแต่บริเวณนั้น
ไปจนถึงที่จุดถังขยะที่หน้าบ้านเขาจะทิ้งที่ไหนก็ได้
อันนี้คือเป็นหลักจิตวิทยาอันนี้ต้องให้โอกาสเขานิดนึงนะ
แต่ก็มันก็เป็นหลักของการพิสูจน์ว่าเขาพอที่จะเป็นจำเลย
ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดแอมไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ยแล้วไปตกใจทำไมฮะ
ตอนที่เกิดเหตุคุณก้อยวูบเป็นลมหมดสติอยู่ตรงท่าน้ำเนี่ยที่ไปปล่อยปลา
ตอนนั้นมีการเรียกคนเรียกคนมาช่วยแล้วค่ะแล้วก็ทำหลักฐานอะไร
เอาไว้แล้วด้วยค่ะว่ามันเป็นยังไงลักษณะยังไง
มีการเทสอยู่แล้วค่ะอ่ามีการไปเรียกช่วยแล้วนะคะคือ
เราพูดไปในสังคมก็มันก็แก้ตัวยากทีนี้มันจะมี
มันมีพยานหลักฐานเป็นพยานวัตถุด้วยอันนี้ขออนุญาตปิดไว้ก่อน
เพราะว่าเก็บเอาไว้ในสู้ในชั้นศาลเนาะเพราะบางอย่างมันอาจจะเป็นความลับของลูกความ
มั่นมั่นใจว่าคุณแอมไม่ได้ไปวางยาสายนายไปวางยา สารพิษอะไรเขาจนเขาเสียชีวิต ไม่ได้ทำ
ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ทำค่ะ อันนี้คือเคสใช่ค่ะ
อันนี้คือมั่นใจในเคสคุณก้อยหรือว่ามั่นใจทุกคดีที่รับที่รับทำ
ในคดีอื่นนั้นไม่ได้บอกว่ามั่นใจในคดีอื่นนั้นต้องขอโอกาสได้คุยกับน้องก่อนเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนจำเวลาที่ไปคุยเนี่ยมันต้องคุยผ่านโทรศัพท์แต่เมื่อวานนี้ที่ไปก็คือว่าการรับทราบข้อกล่าว
หา เราก็เลยได้โอกาสคุยแบบน้อยมาก น้อยมากๆ ก็เลยถามแค่ความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบ
เราก็บอกว่าเออมันมีคดีทั้งหมดเท่านี้นะเท่านี้นะเออแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาคุยกันทีละคดีตอนนี้ได้รับหมายไปกี่คดีแล้วยังขาดอีกกี่คดียังมาไม่หมดนะคะ
ทีนี้ทนายธนิชาฮะที่ได้เข้าไปคุยกับแอมมาเนี่ยได้ไปคุยมาครั้งสองครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวเพิ่งได้คุยเมื่อวานนี้หนึ่งครั้งค่ะครั้งแรก หรือว่าตั้งแต่ตอนที่เป็นคดีที่ว่ามาทำให้แอมในคดีนี้เนี่ย
ถามแอมไหมว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ยไม่ได้ไปวางยาเขาไม่ได้ไปฆ่าเขาเนี่ย
โกหกตั้งแต่แรกทำไม ที่ว่า มีญาติเขาถาม มามีพี่เขาถามมาว่า เจอ ไหมอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยเอ่อตอน นั้นรู้สึกว่าเขา อ๋อ ตอน
ตอนนั้นเห็นเขาตอบในกับสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมคะครั้งแรกจะเรียนว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
คำเปิดปากแรกเนี่ย ที่เขาได้กล่าวนะคะเป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือ
และเชื่อถือได้เพราะว่าไม่มีการเสกสรรปั้นแต่ง อ่าแล้วเขากล่าวแล้วเขากล่าวกับทนายว่ายังไงเขากล่าวกับทนายว่ายังไงฮะ
ได้ถามไหมฮะ เอ่อก็ตอบไปอย่างที่ที่ที่ได้ออกกับสื่อไปนะคะรบกวนกรุณาย้อนกลับไปดูอีกทีได้
ได้เพราะว่าตอนนี้ทนายจำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ว่าเขาได้มีการตอบไว้กับสื่อลุมลุมล้อมแหละ
ที่หน้าสอนอบ้านโป่งสพอใช่ไหมคะบ้านโป่งหรือว่าสพบ้านโป่งทีก็ตอบตอบตอบรวดเร็วเลยตอบเยอะเยอะเลยแบบอ๋อนี่ก็คือเป็น
เป็นอะไรที่มันออกมาจากใจจริงแล้วก็ไม่ได้ปั้นแต่งอันนั้นแล้วก็แรกที่เขาได้พูดออกมา
แล้วก็จะเอาคำพูดให้สัมภาษณ์สื่อตรงนั้นไปไปสู้ในชั้นศาลอย่างนี้เหรอ?
ไม่ไม่ใช่ค่ะมีส่วนด้วยค่ะ
ไม่ได้ถามกับลูกความเลยเหรอฮะว่าเออตกลงใช่ไม่ใช่อะไรยังไงอะไรคือ
ถามแล้วค่ะเดี๋ยวคอนเฟิร์มว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ทำด้วย
แล้วก็มีความลับอยู่ที่เป็นข้อต่อสู้ในคดีด้วย
ถ้าถ้าภายหลังที่เปิดออกมาแล้ววันนั้นอาจจะตกใจว่า
ความลับอะไรฮะ ไม่เคยเปิดเผย ความลับอะไรอะไรยังไง
ได้ได้ได้คุยกันหลังไมค์แล้วกันเนอะ มีภาพด้วย
เหรอมีมีความลับแล้วก็มีภาพในคดีคุณก้อยอย่างเงี้เหรอ

ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขออนุญาตไปยื่นให้ในชั้นศาลนะคะแต่ว่า
ถ้าถ้าพี่อยากดูหนูให้ดูได้เป็นการส่วนตัวค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปขอดูส่วนตัว
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทีมงานพี่ดูได้ไหมหรือ
เพราะว่าบางทีเวลาพูดไปเอ๊ะมีอะไรทำไมไม่บอก
ทำไมต้องบอกอะคะมันเป็นข้อต่อสู้
แต่ว่าถ้าสื่อมวลชนรู้ทั้งหมดมันก็เป็นในที่ไปหมดทีนี้
ทนายทนายธนิชาฮะทนายธนิชา
ในคดีของก้อยเนี่ยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์

เอาเป็นว่าไม่หนักใจของคดีก้อยค่ะ
ไม่ หนักใจแต่ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์บอกไม่ได้เอาเป็นว่าไม่หนักใจ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยบอกด้วยนะคะว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีสื่อไปเขียนนะระวังระวังนิดนึงเขาห้ามการันตีผลค่ะ มีหน้าที่เพียงแค่นำเสนอข้อเท็จจริงและให้ศาลพิจารณาเท่านั้นเอง
แต่ว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยมันเป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีแพ่งเพราะฉะนั้นโจทก์ต้องสืบ
สืบให้สมดังฟ้องค่ะสารถึงจะลงได้นะคะ
หน้าที่หลักเป็นหน้าที่ของโจทย์ก็คือพนักงานอายการโจทย์
ส่วนจำเลยนั้นก็มีหน้าที่แก้นะคะแล้วก็ค้านพยานโจทย์
ในคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องกับแอมจนมีฉายาแอมสายนายณปัจจุบันเนี่ย
นายธนิชารู้สึกยังไงคือรู้สึกสงสารครอบครัวญาติพี่น้องลูกเขาสามีเขา
อะไรต่างที่มันเกิดขึ้นในในกรณีที่เขากล่าวหามายังแอมสายนายบ้างไหมฮะ
รู้สึกค่ะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันจริงเนี่ยถือว่ามันเป็นคนที่มันใช้ไม่ได้
ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะขึ้นไปกับว่า
ยังไงก็ตามนะคะโทษค่ะยังไงก็ตามมันก็ยังมีเอ่อ

ผมขออนุญาตสมมุติก็ได้สมมุติถ้าวันข้างหน้าเนี่ย
เขาถูกพิพากษาเนี่ยจะเป็นคดีใดคดีหนึ่ง

คุณธันนิชาจะรู้สึกยังไงจะจะขอโทษสังคมไหมหรือว่าจะรู้สึกอะไร ไม่ค่ะก็
ก็จะต้องอบรมเขาว่านั่นคือผลของการกระทำที่เราได้ทำไป
ก็ต้องยอมรับในผลของการกระทำแต่หลักเลยนะคะ
ทนายความเนี่ยจะเป็นผู้นำเสนอก็จริงแต่ว่าหลักก็คือจะต้องให้เขาได้รับโทษเพียง
เท่าที่เขาได้กระทำ เราจะไม่ ยกโทษเอาให้โทษเขาทั้งหมด คือมันต้องคัดคัดแยกค่ะว่า สิ่งใด เขา กระทำสิ่งใดไม่กระทำ นี่ นี่ กำลังอ่าโดย
โดยหลักการในขณะนี้ที่กำลังทำคดีให้แอมเนี่ยกำลังช่วยให้เขารอดพ้นความผิด
หรือว่าจะช่วยให้เขามีโทษที่ลดลง หรือกำลังจะต่อสู้ให้กับคนที่เขาไม่ได้ทำผิดจริง
ตัดข้อหนึ่งก่อนเลยนะคะว่าช่วยขาวเป็นดำดำเป็นขาวอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่
แต่จะมีหน้าที่ที่จะนำเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
จำเลยไม่ควรจะได้รับโทษขนาดนั้นจำเลยมีเจตนาเพียงใด
และจำเลยมีเจตนาพิเศษหรือไม่ นะคะความสมเหตุสมผลของ
พนักงานอายการโจทย์ได้นำเสนอเนี่ยและประกอบกับว่า
พยานของโจทย์เบิกความเป็นอย่างไร อย่างนี้ค่ะ
คือมันเป็นมันเป็นในชั้นในชั้นของศาลอีกทีนะมันอาจจะฟังยาก
ดูคุณธนิชามั่นอกมั่นใจในแอมมากเลยนะฮะมันรู้สึกมันค้านสายตากับสิ่งที่ประชาชนเขามองไหมฮะ
น่าสังเกตออกว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่ามันก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยอีกมุมหนึ่งว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามเวลากระทำความผิดขึ้นมานะคะตัวตนของตัวน้องเองจะรู้ดีว่าทำหรือไม่ทำ
แม้ปากจะบอกว่าไม่ได้ทำแต่ถ้าโจทย์เขานำสืบได้สารก็ปิดบังสารไม่ได้แล้วค่ะ
สารท่านก็จะเห็นแล้วก็จะพิจารณาไปตามความเหมาะสมตามที่กฎหมายเขาบรรยัติว่าเป็นความผิดนะ
ต้องต้องดูตรงนี้ด้วยมันไม่ได้พิพากษาไปตามความสะใจแก่แก่โลก ที่เราอยู่กันภายนอก
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าต่อให้แอมถูกพิพากษาว่าทำความผิด
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนี้นะ หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไร
ต้องรับผิดแล้วก็ไม่สนับสนุนด้วย

เรื่องรับสารภาพโดยจำนวนต่อหลักฐาน
อะไรอย่างเงี้มันอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า

ตอนนี้ยังไม่เป็นจำเลยนะตอนนี้เป็นแค่ผู้ต้องหา

ให้จำเลยฟังและจะถามจำเลยว่า

ตรงนั้นเป็นหน้าที่ของเขานะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับทนายเขาก็จะ

แล้วก็มันในเมื่อมันเป็นอัตราโทษที่สูง
แม้ว่าจำเลยจะให้การรับสารภาพ
ก็ต้องสืบประกอบคำรับสารภาพ

เช่นกันอ่าจะมีไหมแบบว่า

ระหว่างท้องอยู่แล้วเดี๋ยวจะได้ลดโทษ
ประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ดูพยานหลักฐานของโจทก์ก่อนสิคะ
อย่าเพิ่งไปคิดแทนจะมีวันนัดตรวจพยานหลักฐานวันนั้น
เราจะได้ดูแล้วก็ขอขับถ่ายออกมาว่าเขามีอะไรบ้าง
วิธีการนี้มันวิธีการนี้มันอยู่ในความคิดของทนายไหม
แน่นอนค่ะทุกท่านเป็นแบบนี้หมดคดีอาญานะคะไม่ใช่คดีแพ่ง
เราจะได้เข้าใจส่วนส่วนอันอื่นเนี่ยพัฒน์เองยังไม่ได้สอบข้อเท็จจริง
หลังจากที่เราได้คุยกันได้เอาละ
อาจจะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจในตัวโดยเฉพาะในตัวของทนายพัฒน์บ้าง ได้

ต้องขอประทานโทษญาติพี่น้องทุกท่านก่อนนะคะ
อาจจะรู้สึกว่าแม้ ยังยังไม่ไม่ค่อยคล้อยตามเท่าไหร่
แต่ในส่วนของตัวเองแล้วเนี่ยจริงแล้วเป็นคนใจดีมากนะ
ดุมากด้วยแต่ในงานคดีก็ต้องดุเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วก็ในวันนี้ทำหน้าที่ในฐานะของทนายจำเลย
ว่าที่ทนายจำเลยแน่นอนนะคะครับ
คิดว่าพนักงานอายการโจทย์คงสั่งฟ้องอยู่แล้วเอ่อ
บางครั้งพัฒน์เองก็เป็นทนายขอแรง
บางครั้งแพทย์ก็เป็นเวรชี้เวรจับอยู่ที่สารเยาวชน
บางบางท่านอาจจะเคยเจอจะรู้ว่าเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ไนท์นะ
อย่าติดภาพดุไปค่ะ
บางครั้งคุณเดือดร้อนคุณอาจจะอยากพบทนายดังแบบนี้ก็ได้
วันนี้วันนี้ผมวันนี้ให้ภาพมาโฟนอินกันเนี่ยผมขึ้นภาพให้ตรงปกนะ
อยู่หัวเราะหัวเราะได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาคุยกันใหม่วันนี้ขอบคุณนะฮะสำหรับความคืบหน้าทางคดี

นี่ฮะทนายความของแอม ก็เท่าที่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามคุณระพีแล้วก็คุยกับอาจารย์ออสเรื่องการตรวจหลักฐานต่อนะฮะ
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะคือเขาทำทั้งหมดทุกคดีแล้วนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ
ผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณระพีแล้วก็อาจารย์ออสนะฮะ
ถามคุณระพีก่อนเลยเมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับทนายของแอม
คุณระพีตั้งแต่คดีหลักคดีแรกคือคดีของคุณก้อย
ที่คุณระพีเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะฮะ
ทนายแอมเขาบอกว่าเขาเขาเชื่อว่าเขาสู้ได้ในคดีของคุณก้อยอะ
ก็อันนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับ
ผมเชื่อว่า ตอนนี้ คดีเนี่ย โดยเฉพาะของน้องก้อยเนี่ย
ทางท่านผบตรนะครับได้ ตั้งคณะทำงาน
โดยเฉพาะ ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรเนี่ยนะครับ
ท่านลงมาคุมตรงนี้ด้วยตัวเองเนี่ย
ผมแล้วก็ประชาชนแล้วก็สังคมเนี่ยเชื่อมั่นในทีมงานของท่าน
ที่ท่านดำเนินการมาเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนะครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าคดีนี้หลุดนะครับ
ถ้าทางนสแอมเนี่ยหลุดนะครับ
ตามที่ทนายเขาพูดไว้เนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ
การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผมเชื่อว่า มันไม่เป็นแบบนั้น ครับ
ในในมุมคุณระพีเนี่ยคิดว่าทำไมทนายเขาถึง กล้ารับทุกคดีเลยของแอม
ที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยในลักษณะเหมือนกับคดีของคุณก้อยเนี่ย

แต่ในส่วนของคุณก้อยเนี่ยคุณระพีเชื่อว่ายังไงซะ

ซึ่งตามข้อกล่าวหาก็คือแอมนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเดินไปปล่อยปลาแล้วก็วูบแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น
ครับ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าสังคมและประชาชนเนี่ย
ตัดสินและพิพากษา กับคนที่มีพฤติกรรม นะครับ
พฤติการแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว สังคมนะครับ
ส่วนขบวนการยุติธรรมจะไปถึงไหน นะครับ
ก็พิสูจน์หน่วยงานของภาครัฐทุกหน่วยงานนะครับ
แล้วก็ขบวนการยุติธรรมซึ่งเราไม่ก้าวล่วง
ท่านตัดสินมายังไงพวกเราก็ต้องยอมรับตามนั้น
ทนายของแอมบอกว่า ทำไมถึงโกหกตั้งแต่แรกอะไรยังไงเนี่ย
ผมถามเนี่ยเขาบอกให้ย้อนไปฟังวันที่แอมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรก ครับ
ว่าทำไมต้องเอาข้าวของเข้าไปทำไมต้องโกหกทำไมต้องปิดบังที่คุณคุณก้อยเนี่ย ครับ
หายไปแล้วก็ไปกับใครไปวูบอยู่ตรงที่ปล่อยปลา
เท่าที่ผมจำได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปย้อนฟังเทปอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
แอมให้สัมภาษณ์บอกเพราะไม่อยากยุ่งเรื่องของคุณก้อย ครับ
คุณก้อย จะไปหากิ๊กครับ พอเกิดเหตุว่าคุณก้อยวูบเป็นลมหมดสติไม่ได้เข้าไปช่วย
หรือจะเสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่ก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัดให้พ้นตัวเอาไปทิ้งให้หมด ครับ
นั่นคือสิ่งที่แอมเขาเคยบอกเอาไว้
แต่คุณระพีก็มั่นใจว่าในตัวของน้องสาวคุณระพีเนี่ย รุ่นพี่รุ่นน้องกันเนี่ย
มันไม่ได้มีอะไรอย่างที่ทางผู้ต้องหาเขาบอกแน่แน่ครับ

ก็เรามีหลักฐานพอสมควรนะครับที่ อยู่ในกระบวนการของทางตำรวจเรียบร้อยแล้ว นะครับ ครับ
ก็เอาไปหักล้างกันนะครับแล้วก็ตอบสังคมให้ได้ ว่าพฤติกรรมและพฤติการที่คุณคุณทำแบบนั้นเนี่ย
กับสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
สิ่งที่จะนำไปสู่ในการดำเนินคดีหรือว่าแจ้งข้อหาแจ้งข้อหาแล้ว
ในการที่จะเอาผิดต่างให้ได้เนี่ยแน่นอนว่ามันคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็อย่างที่เราทราบ สารสายนายต่างที่เป็นวัตถุพยานแล้วอยู่แวดล้อมตัวของผู้ต้องหาก็คือแอมเนี่ย
ตำรวจก็ไปเก็บจากจุดต่างมาแล้วก็ให้อาจารย์ออสช่วยตรวจพิสูจน์ให้หน่อย
อาจารย์ออสบอกว่าตอนนั้นส่งมาสี่ร้อยกว่าตอนนี้เกินหรือยังฮะ
ทยอยมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มี มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่า มีในธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงฮะ

ใช่ฮะต้องต้องให้ชัดเจนว่าที่เราตรวจเนี่ย เราตรวจโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งเป็น สารพิษที่อยู่ในร่างของผู้เสียชีวิต เราไม่ได้ตรวจไซยาไนด์ที่อยู่ในธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่กำลังจัด กลุ่มคุยกันว่ามันอยู่ในแอปเปิลในอะไรพวกนี้ให้ใครับ ครับ ห้แยกแยะนะครับว่า ไซยาไนด์ในธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของไกลโคไซด์ไซยาไนด์คือไซยาไนด์ที่มาจับกับสารตัวหนึ่ง นะถ้าตรวจเนี่ย ครับ
มันต้องเจอตัวนี้ด้วยตัวตัวมือซ้ายเนี่ยแต่ตอนเนี้ย เรากำลังตรวจโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งเป็นเกลือที่ที่ซื้อนะฮะแล้วก็ ตัวเนี้ยไม่เจอในธรรมชาติไม่เจอง่ายๆ ใน ห้องส่งแล้วกัน ไม่ไม่ได้เจอได้ทั่วไป นะครับ มันแล้วถ้ามันเจอนะฮะคือตอนเนี้ย คนตายเนี่ยเขาพูดไม่ได้ นะฮะแต่วัตถุพยานร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยู่ที่ ครับ
ฝีมือตำรวจแล้วก็ทีมสืบนี่แหละที่จะช่วย เอามาพูดแทนคนตายในศาล ตอนนี้คนที่จะพูดแทนผู้ต้องหามีละเมื่อกี้สัมภาษณ์ละ เพราะฉะนั้นวัตถุพยานพวกนี้ก็สำคัญมากนะฮะ จะต้องมัดตัวเขาให้ได้แล้วก็เอาเขา รับโทษให้ได้ นะครับ คือ มันมีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ไซยาไนด์เนี่ยในธรรมชาติมันก็มีใช่ไหมฮะในผักในผลไม้ใน
ซึ่งอาจารย์ออสบอกว่าเราไม่ได้ตรวจตรงนั้นนะ ครับตัวนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนเพราะว่า ทนายก็ดูข่าวดูข้อมูลนะครับเพราะนั้นจะปิดตรงนี้ให้เลยนะครับว่า คุณไม่ต้องไปเหมารวมว่า ครับ
สูบบุหรี่แล้วมีไซยาไนด์ในรถคุณตรวจยังไงก็ไม่เจอนะครับ แต่นี่คือเรากำลังตามโพแทสเซียมไซยาไนด์ เค ซี เอ็น สูตรเคมีนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ย มันเจอนะฮะ อ่าครับ อันนี้คือเจอในในในศพของคุณก้อยด้วย แล้วก็สารวัตรปูด้วย ใช่ครับ ใช่ฮะ ที่สำคัญมันเจอในรถของ คุณแอมนะครับ วีออส ครับ วีออส ใช่ไหม วีออส คันที่ขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลา
ใช่ฮะเจอตรงส่วนไหนฮะอาจารย์ คือที่สวอปเนี่ย คืออาจจะมีข้อต่อสู้
แต่ตอนนี้เราเจอคือในสมุนไพรที่ใส่ที่เก็บถูกซุกซ่อนไว้ในรถ
โดยเฉพาะที่หลังรถนะฮะอันนี้ต้องให้เครดิตทางตำรวจ
พิสูจน์หลักฐานนะครับที่บ้านโป่งแล้วก็นครปฐม นะฮะ
ก็ไปเจอเรื่องของยาสมุนไพรที่เป็นเม็ดต่างต่างมีแต่ละสีแล้วก็
ปกติเราตรวจจากสวอปเนี่ยมันจะขึ้นนิดหน่อย
เราก็ต้องทำการทำซ้ำแล้วก็ยืนยันโดยใช้ลายนิ้วมือของศาล
เขาเรียกว่าใช้เทคนิคแมสเปคครับแต่ตัวที่อยู่ในยาเนี่ย
มันทะลุกราฟ มันทะลุกราฟ คือค่ามันเยอะมากอย่างเงี้ยหรอ
คือล้นล้นจอ คือมันมีเยอะมาก ครับ นะครับ
แล้วก็อยู่ในสมุนไพรหลายสีอืมนะครับ สมุนไพรนี้อยู่ใน
แคปซูลเหรอฮะหรืออยู่ในอะไรฮะ อ่าก็มีในหลายจุดครับ
ตรงนี้ต้องขอให้ทางตำรวจเขาเป็นคน เป็นคนชี้แจง
ที่มีข่าวบอกว่าอ่าตรวจเจอในซองชา ครับซองชาก็มีครับ
แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ให้ตำรวจเขาเป็นคนชี้แจงตำแหน่งอะไรต่าง
อันนี้คืออยู่ในรถยนต์โตโยต้าวีออส คันที่เขาขับไปปล่อยปลา
ใช่ฮะแล้วแอมก็ขับออกมาก่อนตอนที่คุณก้อยเนี่ยวูบอยู่ที่ท่าน้ำ
ครับก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ต้องให้ทาง อ่าตำรวจนะฮะ
เป็นคนอธิบายนะครับเพราะว่าก็อยู่ในสำนวนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเล็กเล็ก
ที่เป็นหนึ่งในวัตถุพยานที่จะเข้าไปเสริมนะครับ
ซึ่งทางตำรวจเขาก็มีเทคนิคเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
พี่น้องประชาชนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ก็ได้โปรดนำมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
ช่วย นะฮะคือ อาจารย์น็อตก็จะพูดในในคือพูดยากพูดลำบากนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ก็ ต้องกราบขออภัยเมื่อกี้โทรศัพท์มาแล้วนะฮะ
ก็ก็เผยไปหน่อยหนึ่งต้องขออนุญาตนิดหนึ่งในส่วนอื่นอื่นเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดเรื่องปริมาณเรื่องของอะไรต่าง
ก็คงต้องให้ทางตำรวจนะครับอ่ามันก็อยู่ที่ว่าไอ้สิ่งต่างต่างเนี่ย
มันจะไปบวกกับพวกพฤติกรรมแวดล้อมได้ยังไงว่าผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็ทำผิดจริงถ้าเขาจะสู้ใช่ไหมคุณระพีอย่างเช่นว่า ใช่ครับ
เห็นเหรอว่าเขาไปผสมยาเอายาใส่อาหารใส่น้ำดื่มให้คุณก้อย
หรือให้ใครก็แล้วแต่กินแล้วก็เสียชีวิตใช่ไหม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าตรงนั้นจะไปหาพฤติกรรมแวดล้อมตรงนั้นได้ยังไง
มันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจโกดัง
เดี๋ยวช่วงหน้าผมขอกลับกลับมาถามหน่อยได้ไหม ได้ครับได้ครับ
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กบอกไปดูรายชื่อของลูกค้าที่สั่งไปอะ
โอ้โหมีเป็นร้อยคนสั่งไปมีดาราด้วย
เดี๋ยวต้องไปถามกันว่าเออสั่งไปทำไมพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณระพีเคยแจ้งเอาไว้ถ้าใครเป็นญาติพี่น้องของคนที่ เล่นแชร์กับแอม
ให้แอมยืมเงินเอารถไปจำนองจำนำนะให้แอมเอาเงินไปปล่อยเงินกู้ ทำประกันภัย
ทำธุรกรรมทางการเงินนี่ตอนนี้มันแตกไปเล่นหวยอีก

ก็อยากจะแจ้งมาในเรื่องของการ เล่นหุ้น เล่นหุ้นด้วย
ซื้อคริปโตหรืออะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นนะครับ คริปโตเงินดิจิทัล
แสดงว่าเขาชักชวนคนมายุ่งเกี่ยวเขาหลายประเภท
ลองดูว่ามีความเชื่อมโยงหรือไม่แต่ตอนนี้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต
น่าจะเป็นกลุ่มนี้อีกสักหนึ่งกลุ่ม ครับผม ครับแล้วก็รู้จักแอม
แล้วก็ สามีเขา แล้ว สามีเขา ครับผมแล้ว เกิดการเสียชีวิต ในลักษณะแบบนี้
คิดว่ามันมันจะหยุดแค่สิบสี่สิบห้าเคสไหมฮะ
คือตอนนี้เป็นสิบสี่บวกหนึ่ง นะครับ อ่าสิบสี่คือเสียชีวิตหนึ่งคือรอดชีวิต
ครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นตำรวจที่อยู่ที่หนองปลือ
อ่านะครับที่มีความเชื่อมโยงในเรื่องของบัญชี นะครับ
ตอนนี้ผมได้บัญชีมาอีกหนึ่งอันคนคนนี้ที่ว่าเป็นเคสที่กาญจนบุรี
ว่าคุณระพีจะไปดูว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าบัญชีชื่อเขายัง
ยังเคลื่อนไหวอยู่ แล้วไปถามที่บ้านพ่อแม่เขาบอก ครับผม
ลูกชายเป็นตำรวจเสียชีวิตแล้วเขาไม่เคยใช้บัญชีลูกเขาเลย
อย่างเงี้ยครับแต่เคลื่อนไหวได้ยังไงอย่างเงี้หรอมันมีเพิ่มอีกหนึ่ง
บัญชีที่เป็นกรุงไทยในการกู้สหกรณ์เดี๋ยวจะต้องไปดู
อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่มีความเชื่อมโยง
แต่รู้ว่ารู้จักกันอะไรกันครับนะครับ ก็แสดงว่ามันก็ยังมีมาเรื่อย ใช่ครับ
ผมก็หวังว่ามันจะหยุดแค่นี้นะแค่นี้มันก็เยอะแยะโอ้โหถ้าเกิด
เอาละเขาเป็นผู้ต้องหาเขาปฏิเสธข้อหาอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขา
อยู่แล้วแต่ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย จะเป็นกี่คดีก็แล้ว
แต่เนี่ย โดยเฉพาะถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันเกี่ยวข้องแล้วถูกตัดสินว่าผิด
จริงเนี่ยครับโอ้โหนี่ประเทศไทยนี่มันมันเป็นคดีใหญ่มากมาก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
ประมาณเนี้ยฮะ เขาเอาไปใช้พวกอะไรฮะพวกเคลือบ กัดโลหะย้อมโลหะ
ใช่ฮะก็ย้อมด้วยปิโตเคมีด้วยแล้วก็ใช้ในการชุบพวกโคเมียม
ทองคำทองเหลืองทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับส่วนร้านที่ไปเนี่ย
เป็นร้านที่ขายปีกอืมแล้วขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมเป็นเป็นเกล็ด
อย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นเกล็ดบริสุทธิ์เลยตอนนี้ใช้ในแล็บ แล้วก็ใส่ขวดขายสองร้อยห้าสิบ
ความเข้มข้นสูง อันนี้คือถ้าเอาไปผสมให้คนกินก็
ตายอย่างนี้ใช่ไหม ตายครับตายในในในแล็บเนี่ยเด็กๆก็จะรู้
แต่ว่าเราไม่กินอยู่แล้วก็เหมือนเรามียาฆ่าแมลงในบ้าน
มียาเบื่อหนูในบ้านทุกคนก็จะเข้าใจใช่ไหมครับ
ทำปริยาเคมีไฟฟ้าทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยที่สั่งร้อยกว่าคนเนี่ย
มันซื้อเพื่ออะไรก็ต้องมาดูนะฮะ
หรืออาจจะมีเซลล์เพราะว่าเขาเป็นร้านขายส่ง
ก็นำเข้ามาแล้วก็จะมีพวกตัวแทนจำหน่ายเอาไปขายอีกทีหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ไปขายในสถานศึกษาในโรงงานทำพยาบางอย่าง
แล้วก็ถ้าดูกฎหมายแล้วเนี่ยมันวัตถุอันตรายเพศสามเพดานมันสูงนะฮะ
ครอบครองถ้าจะขอใบอนุญาตก็คือหนึ่งตัน

ใช่ครับ หนึ่งพัน กิโล เพราะฉะนั้นต่ำกว่านี้ก็สั่งได้เลย

ถ้าผมสั่งเก้าร้อยกิโลกรัม ก็สั่งเข้ามาได้เลย
ก็ได้ครับก็ต้องดูพรบแต่ว่านี่ที่จะรถเช็คนะ
ก็คือหนึ่งตันเนี่ยต้องมีใบอนุญาต
แล้วผมเอาเข้ามาผมก็มาแบ่งใส่ขวดขายใส่ขวดขาย

คุณระพีสั่งซื้อมาอาจารย์ออสสั่งซื้อมาผมก็ส่งพัสดุไปให้
ครับคือปกติคนก็จะรู้น้อยเรื่องพวกนี้นะครับ
ก็ใช้เฉพาะ นะครับก็ ไม่น่าจะมีใครมารู้ในลักษณะที่เอามาฆ่าคน
แต่อย่างที่ถ้าเกิดเป็นอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่
หรือว่าเซลล์ที่เขาซื้อมาเพื่อจะไปขายส่งต่ออะไรอย่างนี้
ถ้าเขาตอบได้มันก็ยังพอเห็นเป็นเหตุเป็นผล
แต่ ถ้าจะมีบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ย อย่างเช่นดาราสาวคนหนึ่ง ซื้อไปอย่างเงี้ย
ที่ตำรวจเขาบอกเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบว่าเฮ้ยคุณซื้อไปทำอะไรอะ
อันนี้คนทั่วไปซื้อไปไปทำอะไร
อันนี้ต้องถามเขาฮะคือตัวนี้อันตราย อันตรายเพราะว่ามันเป็นเกล็ดแข็ง ต้องถามเขา
เหมือนที่เราตรวจเจอในซองชาเนี่ยพีคทะลุเนี่ย
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ละลายน้ำแล้วเอาชาไปจุ่มนะฮะ
ก็คือบดเป็นผงแล้วผสมกับซองชาเลยใบชาที่บดนะฮะ
ผสมแล้วก็เขาน่าจะมีเครื่องทำซองชาเอง
ก็คือมีเครื่องเครื่องบีบอะบีบมุม
ที่เราตรวจเนี่ยก็คือใช้เลเซอร์รามันครั้งแรกเนี่ย
แล้วก็ลองส่องกล้องดูก็เป็นเกร็ดขาวนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เป็นของแข็งเนี่ยมันก็จะบดเป็นผงเหมือนแป้ง
แล้วก็มาผสมนั่นผสมนี่ได้

ครับโกงบทธรรมดานี่แหละ

เขาสามารถเอาโอ้โหทำขนาดเอาซองชามาเอาใส่แล้วก็มีเครื่องซีน

อันนี้เช็คได้เป็นเครื่องเล็กเอง

มันจะมีซองสำเร็จรูปที่ซื้อมาใส่แล้วก็ปิดแค่นั้นเอง
นี่ไม่นับแคปซูลอีกนะ แคปซูลก็ทำกันเอง โอ้โห ไม่มีเลเบล ช่องว่าง
แล้วก็ ควรจะต้องขยับเป็นวัตถุอันตรายประเภทอื่นไม่ใช่ประเภท
สามแล้วนะครับเราต้อง control ให้มากกว่านี้

ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ เหยื่อที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์นี้นะครับครับ
สิบสี่รายเนี่ยอืมก็เป็นยุติธรรมเอ่อ
จังหวัดนะครับแต่ละพื้นที่ เกี่ยวกับเยียวยาต่าง
สามสิบ การเนี่ยสองรายนครปฐมหกราชบุรีสองสมุทรสาครหนึ่ง
ดาหารหนึ่งเพชรบุรีหนึ่งกทมหนึ่งทั้งหมดเนี่ยไปยื่นสิทธิ์วิลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็แต่ละเคสเนี่ยก็จะดูในเรื่องลักษณะของการเสียชีวิตแต่ก็คือขั้นต่ำเนี่ย
ก็คือประมาณแสนห้าถึงสองแสนแต่ผมคิดว่าคดีแบบลักษณะแบบนี้
เนี่ยสะเทือนฝันไม่ใช่ทั้งประเทศมันทั้งโลกนะครับ
เงินก้อนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าให้เต็มพิกัดได้
ก็จะเป็นการดีเป็นการให้กำลังใจญาติผู้สูญเสียนะครับ
ก็ฝากกระทรวงยุติธรรมไว้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ตอนนี้ทางท่านดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์เนี่ยท่าน
นายกสภาทนายความเนี่ยก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย แ ละในวันที่เก้าก็ยังมีการแถลงข่าวอยู่ นะครับ อ่า อะ เอาละครับแล้วความคืบหน้าผมเชิญมาพูดคุยกันอีกครั้งวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์ ออสด้วยนะครับคุณระพีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดี ครับผม ครับ สวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง